มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮล

นี่คือเครื่องรางคนสิทธิ์

จะเป็นเขี้ยวเสือเต็มเขี้ยวเลย

แต่เรียนวิชามาตำรามา

คือหลวงพ่อนกแต่วิธีการทำ
ไม่เหมือนกันเอาเขี้ยวเสือทั้งเขี้ยวมาแกะ
นอกจากแก่แล้ว อัคระลง

จะมียันตุ๊กตาเนี่ยเห็นป่ะ

อันนี้เป็นเขี้ยวเสือแต่อย่างที่
คุณมดดำถือนะเป็นเขี้ยวหมี
อ๋อนี่เขี้ยวหมี ทำจากเขี้ยวหมี
จุดสังเกตคือถ้าเคี่ยวหมี่เนี่ยนะฮะ

ถ้าเขี้ยวเสือจะไม่มีเห็นไหม ฮะ อ๋อ
ถ้าคุณของเขี้ยวเสือเขี้ยวหมีนี่คือ
เขาช่วย อะไร คือช่วยมีอำนาจ
แล้วก็เอ่อคือ

แล้วก็เสือเนี่ยเมตตานะฮะ

แต่ว่าเราเป็นเด็กเนี่ยบอกไปไปสวนสัตว

เพราะเสื้ออันนี้มันเมตตานะเพราะมันมี

ทุกวันนี้คือก็ไม่มีใครเอาเขี้ยวเสือ
มาทำเครื่องรางของขังแล้ว ไม่มีแล้ว

เสือเยอะมากนะฮะ พวก เสือโครงอะไร

ทำไมก่อนมันเป็นทุ่งเป็นท่าน่ะ

เสือหมีอีกอันที่เราได้ยินกันบ่อย

เป็นหมูโทนนะฮะ หมูโทนคือ ฮะ

ไม่มีพี่ไม่มีน้องก็เลี้ยงหมูโทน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

ชิ้นต่อไปนะครับเห็นบอกหายากเหมือนกันนั่นก็คือหมากทุย หมากทุย คืออะไร
คือยืนตายอะตาย แห้งเนี่ย นะฮะแล้วลูก หมากก็เลยจะเป็นลูกหมากลูกแคะอย่างนี้ไงอืม อืม ยืนต้นตาย
รีบแห้งแล้วเสร็จแล้วลงอัคระแล้วบรรจุธานลงเสร็จ
ก็มอบให้กับลูกศิษย์ลูกศิษย์ที่ได้ไปก็จะไปลงรักอย่างนี้ฮะ
ไปลงรักเนี่ยนะ แล้วก็การพิเศษการ พิสูจน์ที่จะดูเนี่ยก็คือ เป็นแบบนี้
ดูที่ชันนรงค์นี่ดูให้เก่ารักให้เก่าเวลาเราส่องพระเนี่ยนะฮะ
เราก็ส่อง สั่งบางคนก็เอาไปถัก
คนที่เป็นเจ้าของก็จะไปถักเพื่อเก็บสภาพหมากให้อยู่จนทุกวันนี้
หมากทุยนี่เป็นที่โด่งดังเลยว่า
คือได้พกเนี่ยรับรองว่า ทุกอย่างครอบจักรวาล

รอบจักรวาลเมตามหานิยมนะฮะ
แค้วคาดปลอดภัยจากสิ่งอันตรายนะฮะ
โดยเฉพาะสัตว์ที่ดุร้ายที่มีพิษ
หรือสัตว์ที่เคี่ยวคมเนี่ยไม่ได้กิน
เขาบอกว่าพกไปเนี่ยเดินไปที่ว่าม่าดุเนี่ยยังกัดไม่เข้า
นอกจากนั้นยังมีสองหมูป่า
สองหมูป่าเนี่ยบางทางเหนือเนี่ยเขาเรียกสอง
สองก็คือเป็นของพิเศษของหมูป่าเหมือนแบบ

ขน นี่ฮะเป็นขนหมูป่า ที่
ขนที่มันเป็นตะบะของมันเองที่มันอยู่นานแล้ว
มันจะเป็นหนวดหรือคิ้วออกมาที่ออกมายาว
ทีนี้หมูป่าเนี่ยเขาก็จะเล็มขนเขาเอง

อมไว้แล้วก็ด้วยอมไว้จากลิ้นจากน้ำลายเนี่ย

บางอันอมไว้หลายปีก็เป็นเกียว
อันนี้เกิดจากธรรมชาติเกิดจากธรรมชาติเพราะว่ามันเป็นพิเศษ
ทีนี้ฝ่าจะได้อันนี้นะฮะ
หมูป่าเนี่ยมันจะไปกินน้ำเนี่ยบางทีมันจะคายไว้บนโขดหิน
หรือไปคายบนแบบข้อนไม้
นายพานถึงจะได้เล่นมันได้ยิงมันได้
เพราะว่ามันอยู่ยงคงกระพันมาก

เพราะว่าคนเนี่ยมันเกิดจากธรรมชาติ
เกิดจากตะบะของหมูนะฮะ
พุทธคุณนี่เหนียวมากอยู่ยงคงกระพันเป็นตำนานเลย
คือไม่ต่างอะไรกับทางเขี้ยวหมูตัน

โอเคนะครับจากหมูมาถึงช้างบ้าง

คนเล่นเครื่องลางก็ยังจะมีก็น้อย

ช้างอันนี้เป็นเขาเรียกว่าลกช้าง

ซึ่งลกช้างอันนี้พิเศษอย่างหนึ่งมีลงอัคระด้วย
เดี๋ยวนะหนุ่มส่องดูจะมีอัคระเลขยันลงไว้
คือช้างเนี่ยฝ่าจะจะได้ลกไม่ใช่ว่าได้ง่าย
ถ้าช้างเนี่ยเวลาเขาจะออกลูกเนี่ย
ตามธรรมชาติเขาก็จะเข้าไปอยู่ที่ไม่ให้มีคนที่เงียบสงบ

ออกเสร็จแล้วเขาเขาเสียเลือดมากเขาก็จะกินรกหมด
เพราะลกเนี่ยไปเพิ่มพลังให้เขาไง
เพราะว่าเขาพอเสียเลือดแล้วก็ต้องกินกินลกตัวเอง
แต่ไอ้ลกอันนี้จะมีอยู่ได้เพราะว่าช้างที่มีนายมีคนเลี้ยงคือเจ้านายของเขา
เขาก็จะรอเจ้านายจนเจ้านายเข้ามาเขาก็จะให้เนี่ยเป็นโชคลาภเป็นเครื่องลาง

ช้างเขาให้ไปแย่งไม่ได้แย่งเขาว่าเป็นบาปอีก
การไปแย่งลกช้างเนี่ยไม่ได้ลกช้างโดยมากช้างก็จะกินนะฮะ
แต่ช้างตัวที่เขานึกถึงบุญคุณคนเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะให้เนี้ยเขาถือว่าเป็นเรื่องเครื่องลางโชคลาภ
เขาจะให้เฉพาะคนเลี้ยงของเขาคือเจ้านายของเขาเท่านั้น
อันนี้คือเขาลงอัคระ ทั้งก้อนเลยนะลงอัคระ
อันนี้ได้ดีดีเพราะว่าคงมีเกจิอาจารย์ดังหรือว่ามีผู้มีวิชาได้ลงอัคระไว้เป็นของที่มีฤทธิ์แรงมากนะฮะมีแรง
คือคุมเราได้หมายความว่า ห่อห่อลูกช้างไว้อะ ไม่ให้กระทบกระทั่งจากจาก สิ่งที่อะไรที่ให้ให้ลูกเจ็บอะ
อันนี้เราอยู่กับเรานะเขาก็ต้องห่อคุ้มครองเรา ออบอุ้มเราจนเจริญรุ่งเรืองอะไรเงี้ยแคล้วคลาดจากสิ่งที่จะเป็นภัยและที่มองไม่เห็นนะฮะ อืมครับ
ทุกอย่างเลยลกช้างเนี่ยได้ทุกเรื่องนะฮะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ผมซื้อมาเช่ามาตอนนั้น ประมาณ สามปีแล้วอันนี้อยู่กับผมสาม

ผมจะพกตลอดตอนนั้นซื้อหลักหมื่นน่าจะห้าหมื่น

เนี่ยมีแต่เพื่อนอยากขอไปทีให้ยืมไปใช้

จำเป็นไม่ต้องเป็นคนที่ถูกฉลกหรือมีบุญถึงจะได้

ต้องมีบุญแล้วก็เหมือนแบบว่าเมื่อชาติปางก่อนคงจะมีเวรกรรม

อาจจะเคยเป็นญาติเป็นมิตร
หรือว่าเป็นเคยดูแลกันมา
ชาตินี้เราถึงได้มีบุญได้ปกครองเขาไง
ผมคิดว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีบุญว่า

หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ของช้างเนี่ยที่ล่วงลับไปแล้ว
วิญญาณอันเนี้ย นะฮะ
อาจจะโดนจิตโดนใจให้ผมเป็นเจ้าของไง

หรือเคยผูกพันกันเคยเป็นมิตร

เราคิดเอาคิดดีไว้ก่อนนะฮะ
เพราะว่าสิ่งพวกนี้ไม่มีใครรับรู้ได้หรอก ครับ
ผมเล่าให้ได้ก็อย่าเชื่อ นะฮะอืม

การส่วนตัวที่ว่าเราเชื่อแล้วเราศรัทธา
วัตถุมงคลทุกชิ้นไม่ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นเครื่องลาง
ก่อนอื่นนะคนจะใช้ต้องศรัทธาของ แต่หลวง พ่อต้องศรัทธาก่อน
ถ้าไม่ศรัทธาเนี่ยไม่เกิดขอไม่ได้
ถ้าขอได้ให้ท่านให้หมด
คุ้มครองท่านได้หมดแต่เราต้องศรัทธาท่าน
และนี่คือสุดยอดเครื่องรางของขังที่หายากที่สุดในประเทศ

แต่เรื่องประสบการณ์ตรงที่พี่ป๋องบอกว่า

ครับ เจอกันทุกคน
คือพอเราได้ของของของพวกนี้เป็นของที่ลิ้นลับและมหัศจรรย์จริง
มีฤทธิ์มีเดชในตัวแล้วก็จะเป็นกุมารทองเป็นผงพายอะไรแล้วแต่
แต่ตัวเราเองที่เราปกครองอยู่เนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์อะไร
แต่คนใกล้ตัวจะเป็นลูกเป็นภรรยาหรือเป็นคนใช้ที่บ้านเขาก็จะเจอ
บางทีเขาท้าทายเขาก็เจอกันเองอะไรอย่างนี้
ถ้าอย่างนั้นเราขอยกกองไปที่บ้านพี่ป๋องสุพรรณ
ว่าคนที่บ้านเขาเจออะไรกันบ้าง
ตามพี่กบศรีภรรยาของพี่ป๋องสุพรรณ
วันนี้ใจดีเปิดบ้านที่ตนเองเชื่อว่า
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายสถิตอยู่
โดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ที่อยู่รอบๆบ้าน
เมื่อก่อนนี้คือมีต้น กันเกาต้นยักษ์อยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง

เขาเหมือนมีการเริ่มตายหรือว่าพระเขาอยากได้หรืออะไรประมาณนี้เราก็ไม่รู้
ท่านก็มาที่บ้านมาเยี่ยมคือท่านอยู่กับเกี่ยวกับองค์ตะเคียน
วัดท่านจะเป็นตะเคียนล้วนเลยเป็นร้อยต้น
แต่วันนั้นพอท่านมาถึงบ้านปุ๊บท่านมาเจอต้นกันเกาต้นเนี้ย
ท่านเดินผ่านปุ๊บท่านสัมผัสเทวดาได้
ท่านบอกนี่เลยที่ท่านตามหามาแล้วท่านก็เลยเหมือนแบบอธิษฐานจิตขอ
สัมผัสได้หรือยังไงประมาณนี้ท่านเดินเข้ามาบอกอยากไปอยู่ด้วยจัง
เราก็ไม่รู้นะว่าว่าท่านสัมผัสของท่านยังไง
อยากอยู่ไหนก็ไปเนอะ เราก็ไม่ขัดบารมีก็เลยยกต้นไม้ต้นนั้นให้หลวงพ่อไป
ต้นไม้เนี่ยเขาบอกถ้ามันตายภายในบ้านเนี่ย มันไม่เป็นมงคล
แต่ถ้าไปอยู่สร้างกุศลที่วัดหรืออะไรช่วยเสริมบารมีที่วัดอะไรอย่างนี้
เขาก็จะไปแกะสลักให้ว่าเป็นชื่อคุณป๋องกับคุณชื่อเราคือเจริญพรอะไรอย่างเงี้ยนะ
จะได้เป็นมงคลก็เลยถวายไปที่วัด ก็ไปตั้งเป็นเสาเอก แล้วก็ต่อมาก็มาต้นหน้าบ้านนะ
ไอ้เจ้าคนเนี้ยมันชอบท้าทายเขาบอกว่า ถ้าเป็นวันพระจะเหมือนมีคนวิ่งชุดขาวนุ่งขาวห่มขาววิ่งปูดเข้าไปในในต้นเนี้ย
ผมเห็นเป็นแบบเงาคนเข้าใต้ต้นไม้ครับที่ต้นไม้เงาคนเดินแบบสะท้อนแสงก็เดินเข้าต้นไม้อย่างเงี้ยฮะส่วนมากจะเป็นชายครับรู้ว่าว่าเป็นชายเหมือนกับว่า พื้นที่ของเขาอะไรเงี้ยฮะ
ศาลนี่คือศาลตะเคียนเด็กในบ้านคนหนึ่งอะมันเห็นว่าใส่ชุดม่วงใส่ลูกกระพวนเดินดึกๆแม่ก็เหมือนกันเห็นแค่ครึ่งท่อนไม่เห็นแต่สีสดมากครั้งที่หนึ่งก็เอา เอาพราหมณ์มานั่งสมาธิ เขาบอกอยู่ตรงกระได เหมือนเราเดินแล้วเราข้ามเข้าไปข้ามเข้ามา เขาก็เดินรอบบ้านเดินมาถึงตรงนี้เขาบอก เขาบอกถ้าอยากให้เขาออกมาอยู่ข้างนอกให้ตั้ง
ให้เขาตรงนี้ อืม คนที่หนึ่งผ่านไปเราก็ไม่ค่อยเชื่อมั่น พอหลังจากนั้นก็มาอีกคนนึงเป็นผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนมีสัมผัสเขาก็พูดแบบเดียวกัน เป็นคนที่สอง
มาคนที่สามอันนี้นั่งสมาธิถือศีลเขานั่งเห็นเขามีตาทิพย์ เขาก็บอกเขาก็พูดแบบเดียวกัน เราก็ก็ แหมสามคนพูดแล้วเราจะตัดสินใจยังไงเนาะทำอะไรก็ได้ทำเพื่อให้เราอยู่กันได้แล้วก็สุขสบายเขาก็สุขเราก็สุขเราก็เลยมาตั้งศาลแล้วก็ถึงเวลาวันพระเราก็ไหว้เขาอะไรประมาณเนี้ยโอ้ที่นี่เทวดาเยอะมากแต่ถ้าเกิด
รักมาเที่ยวจัง เริ่มมาอยู่ใหม่ๆอะก็คือวันนั้นก็มาไหว้ตรงปู่พญานาคเนี่ย
เราก็ยืนอยู่อย่างเงี้ยแต่มันเหมือนมีอะไรเลื้อยผ่านใต้น้ำเรา
ใต้พื้นคือขาดคือขาดคือขาด เราไม่มีอะไรเราเราเป็นลมมั้งเนี่ยเราเป็นอะไรเงี้ยประมาณนี้นะ
แล้วก็หลังจากไหว้ท่านมาก็มีสิ่งดีๆเยอะเกิดขึ้นในบ้าน
เราก็ให้พระที่ตาทิพย์ที่ดูเกี่ยวกับครอบครัวเรา
ก่อนจะเข้ามาอยู่เราก็ให้ท่านมาดูท่านก็หลับตาดู บอกโอ้
โอ้ยบ้านมึงไม่ธรรมดา มีองค์ปู่พญาศรีสุโธอยู่ที่นี่
เกล็ดเป็นสีทองคำท่านว่าอย่างนี้เราก็ เออเราก็มีบุญเนาะ
คนอื่นเขาแสวงหากันทั่วแต่เราไม่ต้องแสวง
เรามาซื้อเรามาปลูกเราก็เจอเลยอะไรอย่างนี้
โอ้มันก็มีบุญมหาศาลกับเราเนี่ยเราก็ว่าไงเราก็อยู่เราก็กราบไหว้บูชาท่าน
คือตอนนั้นวันนั้นก็คืออยู่กับหลานนั่งดูตะลึงเฮ้ย เขาจะเหมือนเขาเหาะอะ
มันก็เหาะม้วนไปม้วนมาเฮ้ยภาพนี้ต้องเก็บเว้ยเราก็เลยเอากล้องขึ้นมา
แต่มันเก็บไม่ได้ไงเขาคือเขาเหมือนเขารู้ว่าเราจะถ่ายเขาก็เก็บไว้ก็ได้มานิดเดียว
มีคนคนหนึ่งก็บอกว่า อะไรที่มันไม่เห็นก็อย่าไปอยากเห็น
เห็นแล้วมีสุขก็ดีเห็นแล้วเป็นทุกข์มันก็ไม่ดีก็เลยตอนหลังก็เลยปล่อยวาง โอ้โห
แม้กระทั่งเรื่องราวของพญานาค

ครับผม ครั้งหนึ่งพี่ก็เคยสัมภาษณ์ว่า พี่มีกินได้ก็เพราะเครื่องรางของขลัง
แล้ววันนี้เครื่องรางของขลังก็สร้างชื่อเสียงให้กับ พี่ด้วย ชื่อเสียงครับผม
บูชาเครื่องรางของขังบูชายังไงถึงจะดีมูยังไงถึงจะรวยมูยังไงถึงจะเด็ด
คือเครื่องรางของขังเนี่ยก่อนอื่นถ้าเราศรัทธาแล้ว
การบูชาเครื่องลางหรือวัตถุมงคลทุกอย่างไม่ได้ยากเลยนะครับ
การตั้งนโมนะฮะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยสามจบนะฮะ
พุทธังอรัตนานังธรรมังอรัตนานังสังฆังอรัตนานัง
พุทธังประสิทธิเมธรรมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม นะครับ
ศัตรูหมู่มารให้ คนคิดร้ายให้ร้ายให้วินาศสันตุอิติสุขโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิ มเทวาคมามิหัง

นี่คือพี่ป๋องสุพรรณที่วันนี้ขอบคุณมาก
สำหรับเครื่องรางของขลังที่ เอามาโชว์กันขอบคุณครับ

ของดีทีเด็ดเศรษฐีเงินล้านของเราวันนี้อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครครับ
การที่จะออกทะเลเนี่ยมันก็อาศัยโชคลาภผมจะทำอะไรทุกอย่าง เกี่ยวกับอาชีพ
ต้องถามเจ้าพ่อแม่กง
ออกไปทำประมงอวนเกิดไปโดนสิ่งใต้น้ำทำยังไงก็เอาไม่ขึ้น